คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการลอยกระทงกันหน่อยนะคะ
ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเดี๋ยวพาไปดูที่สวนลุมพินีก่อนค่ะ
สวนลุมพินีก็เปิดให้ประชาชนไปลอยกระทงกันได้ที่สระน้ำใจกลางสวนสาธารณะเลยนะคะ
มีประชาชนทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินำกระทงหลากหลายรูปแบบที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ
เข้าไปลอยกระทงกันตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นค่ะ
ทางสวนลุมพินีขยายเวลาเปิดไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะปกติเปิดถึงแค่สามทุ่ม
ก็มีกฎค่ะห้ามจุดประทัดดอกไม้ไฟห้ามไปขายของนะคะในสวนลุมพินีด้วย
พื้นที่รอบก็มีแม่ค้านำกระทงไปวางขายกันเยอะแล้วก็มีอาหารการกินนะคะ
นายพาคินสุขเจริญบอกว่าพอรู้ว่าสวนลุมพินีเปิดให้ประชาชนไปลอยกระทงได้
ก็เลยชวนเพื่อนไปปีนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่คงคา
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ
ก็เขาบอกว่าช่วงนี้ประสบปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
อยากจะให้ปีต่อไปสถานการณ์ดีขึ้นก็เลยขอพรต่อพระแม่คงคาค่ะ
ผมอยู่กรุงเทพครับผมอยู่แถวพระรามสี่ครับครับผม

ผมเข้าไปเสิร์ชดูว่ากรุงเทพเขามีรอยกระทงที่ไหนบ้าง
แล้วก็พอดีเพื่อนมาลงรถแถวนี้ผมก็เลยพาเพื่อนมาตรงนี้ครับ
ปีทั้งปีเนาะเราก็เจอสถานการณ์โควิดก็ขอให้ปีหน้าทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วกันครับ
อยากให้ทุกอย่างมันลาบลื่นครับผม
ส่วนที่ไอคอนสยามถนนเจริญนครนะคะ
ก็มีการจัดการสืบสารประเพณีลอยกระทงจะเน้นความปลอดภัยค่ะ
ก็ให้ประชาชนเนี่ยลอยกระทงในรางน้ำที่เชื่อมต่อลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
จะได้ไม่ต้องไปเบียดเสียดกันที่ท่าน้ำก็เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
ก็มีคนเดินทางมาท่องเที่ยวเยอะนะคะ
แล้วในงานก็มีการจัดแสดงเน้นการสืบสารวัฒนธรรมอันดีงามของไทย
แน่นอนมีนางเอกสาวขวัญใจมหาชนคุณเบลล่ารานีมาร่วมในงานแสดงนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าจะไปในต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
ลอยกระทงก็ต้องนึกถึงจังหวัดเชียงใหม่นะ
นี่นะคะเชียงใหม่เนี่ยวันนี้จัดงานเป็นวันแรกนะคะ
บริเวณริมฝั่งแม่น้ำปิงตลาดต้นลำไยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พ่อค้าแม่ค้าก็นำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติไปวางขายกันนะคะ
ก็มีกระทงทำจากใบตองเปลือกข้าวโพดรูปแบบต่าง
นี่ค่ะแม่ค้าบอกว่าปีนี้ทำกระทงใบตองและเปลือกข้าวโพดไปขายให้กับนักท่องเที่ยว
ใบละยี่สิบถึงแปดสิบบาทนะคะ

นักท่องเที่ยวก็อาจจะดูบางตากว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนที่วัดบรรพตารามหรือวัดใต้นะคะ
ที่ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็มีงานประเพณีลอยกระทงรอบโบสถ์ค่ะ
เป็นการจัดงานที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนเลย
เพราะทางวัดเนี่ยจัดให้ลอยกระทงกันรอบพระอุโบสถที่สร้างอยู่บนเนินเขานะคะ
ก็เป็นงานแปลกที่มีสีสันสวยงามตื่นตาตื่นใจ
ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงามค่ะ
คนก็เดินทางมาชมความสวยงามแล้วก็มาลอยกระทงกันที่นี่เยอะมากเหมือนกัน
ส่วนที่จังหวัดตราดนะคะจัดงานสีสันแห่งสายน้ำ
สืบสารประเพณีลอยกระทงริมแม่น้ำเขาสมิงที่วัดลำพูราย
การจัดงานปีนี้ก็รณรงค์ให้ประชาชนใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในงานมีการประกวดกระทง
ประกวดหนูน้อยนพมาศมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
มีประชาชนร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสงขลานะคะมีการจัดกิจกรรมสร้างสีสันวันฮาโลวีน
กับลอยกระทงควบคู่กันไปเลยเพราะว่าปีนี้ดันตรงกันพอดี
สวนสัตว์สงขลาค่ะนายสัตวแพทย์วันชัยตันวัฒนารักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา

เป็นทั้งผีฝรั่งเป็นทั้งผีไทยต้อนรับนักท่องเที่ยว
แถมการนำอาหารไปให้สัตว์ก็ต้องเป็นผีนะคะ

แถมอาหารสัตว์ก็ไม่ธรรมดานะคุณ
เขาแกะสลักให้เป็นรูปผีปีศาจด้วย

แต่ว่าเขาเจาะรูเอาไว้เนี่ยเมียแคทแรกก็งงนะ
สุดท้ายก็หาทางเข้าไปกินอาหารข้างในได้นะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมอื่นจัดจุดถ่ายภาพกระทงขนาดใหญ่มีขบวนผีไทย
มีเกมถามตอบรับรางวัลมาสคอตหันศา
แล้วก็แสดงความสามารถของสัตว์ต่างชมสัตว์ป่านานาชนิด
ก็มีต่อเนื่องถ้าวันนี้ใครไปไม่ทัน
พฤศจิกายนพรุ่งนี้มีอีกวันนะคะ